อุโมงลอดทางรถไฟบนถนนมอเตอร์เวย์
คือเหตุการณ์คือผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปี

ในขณะที่ในอุโมงมันมีน้ำขังอยู่
และทีนี้รถเกิดดับนะคะ
พอรถดับโทรศัพท์ให้ญาติเข้ามาช่วยเหลือ
แต่ในขณะที่รอญาติเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
เครื่องปั๊มน้ำซึ่งพยายามปั๊มน้ำออกจากอุโมงตลอด
มันเสียพอดีน้ำก็เลยทันลักเข้ามาในอุโมง
ท่วมมิดคันผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
เจ้าหน้าที่เขตประเวทนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
สูบน้ำอันนี้เป็นเครื่องใหม่นะคะ
เอามาสูบน้ำออกจากอุโมงล่อทางรถไฟของหมู่บ้าน
โกเดนนครากิโลเมตรที่สามบวกแปดร้อยขาเข้า

ก็คือนางสาวพานุมาตรแซ่แต้อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ขับรถกระบะลุยน้ำท่วมเข้าไปในอุโมง

และเครื่องสูบน้ำในอุโมงก็ไม่ทำงาน
เสียขึ้นมาค่ะทำให้น้ำท่วมมิดคันเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกก็คือประมาณสองนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมนักประดาน้ำลงไปในอุโมงเลยนะคะ
พยายามนำร่างของนางสาวพานุมาตรออกมาจากรถกระบะ
จากนั้นพอนำศพออกมาจากรถได้
ก็ส่งสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
สาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจค่ะ

บอกว่าผู้เสียชีวิตขับรถออกมาจากหมู่บ้าน
เมื่อผ่านป้อมยามแล้วก็ต้องลงอุโมงทันที
อุโมงไปรถดับ
และก็มีน้ำท่วมจนเครื่องยนต์ดับ
ซึ่งขณะนั้นรถจอดอยู่กลางอุโมงค่ะ
ก็เลยโทรกลับมาแจ้งครอบครัว
และครอบครัวก็คือออกไปพยายามที่จะออกไป
และตัวเธอเองก็พยายามที่จะออกจากรถนะคะ
หลังจากนั้นญาติคนที่รับโทรศัพท์บอกว่า
คุยคุยกันอยู่สัญญาณโทรศัพท์ก็ตัดไป
ครอบครัวก็ใจไม่ดีแล้วค่ะออกมาช่วยเหลือนะคะ
แต่พบว่าตอนที่มาถึงน้ำท่วมเต็มอุโมงแล้ว
อุโมงความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตร
เซนติเมตรความยาว หนึ่งร้อย เมตร
คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะติดอยู่ในรถที่จมน้ำ
ลงไปทั้งคันนะคะก็เลยทำให้นักประดาน้ำเข้าค้นหา
จนไปพบรถกระบะในอุโมงแล้วก็นำร่างออกมาค่ะ
ขณะที่กู้ภัยเปิดเผยนะคะ
บอกว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุพบว่า

ซึ่งก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็ได้พยายามเข้าไปช่วยเหลือ

นักประดาน้ำจึงได้ลงไปค้นหาผู้เสียชีวิตสองรอบ
จนกระทั่งพบศพลอยติดอยู่บนหลังคาด้านใน
ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงนะคะ
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าช่วงเวลาที่พยายามจะช่วยเหลือค่ะ
ขณะที่นายธนสิทธิ์เมษพันธ์เมือง
ผู้อำนวยการเขตประเวทเปิดเผยหลังจากที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบว่าอุโมงดังกล่าวเป็นอุโมงลอดทางรถไฟของหมู่บ้าน
โดยติดตั้งระบบสูบน้ำเพราะมักเกิดน้ำท่วมในอุโมงโดยเฉพาะหน้าฝน
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะท่อส่งน้ำแตกทางหมู่บ้าน

และเป็นจังหวะที่ผู้เสียชีวิตขับลุยน้ำเข้าไปพอดี

ซึ่งขณะนั้นน้ำท่วมประมาณหนึ่งเมตรแล้วนะคะ
แต่จู่น้ำเกิดทะลักเข้าท่วมอุโมงจนเต็ม
ทำให้ผู้เสียชีวิตหนีออกมาจากรถไม่ทัน
ตอนนี้เขตประเวทค่ะนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เร่งสูบน้ำออก
คาดว่าใช้เวลากว่า เจ็ด ชั่วโมงเพื่อที่จะกู้รถออกมานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ผู้กำกับการสนประเวทเปิดเผยว่าเบื้องต้น
พบว่าผู้ตายขับออกจากป้อมยามประมาณเที่ยงคืนกว่า
เมื่อมาถึงทางลงอุโมงมายังฝั่งมอเตอร์เวย์
แต่มีน้ำท่วมขังเข้าใจว่าผู้ตายคิดว่าน่าจะสามารถลุยไปได้
เพราะว่าน้ำท่วมอยู่ในระดับที่น่าจะพอผ่านได้
แต่พอไปถึงกลางอุโมงรถเกิดดับก็เลยโทรขอความช่วยเหลือ
ทั้งนี้นะคะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดและเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
อุโมงนี้ก่อสร้างลอดทางรถไฟ

ด้านถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์
อีกปากทางหนึ่งก็คือซอยอ่อนนุษย์หกสิบห้ากับมอเตอร์เวย์โดย
มีตัวหมู่บ้านอยู่กึ่งกลางทางเข้าออกจึงต้องลอดอุโมงค่ะ
ก็เป็นเส้นทางที่คนในหมู่บ้านใช้เป็นประจำ
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมา
นะคะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ